มาดูกันเรื่องราวในโลกโซเชียลที่มีเสียงชื่นชมตามงานนะคะ
เรื่องจากแม่ชาวจังหวัดน่านเขาขออนุญาตคุณครู
เดินทางไปดูแลลูกชายที่โรงเรียนด้วย
เพราะว่าลูกชายยังไม่หายบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็แชร์เรื่องราวดีของแม่กับลูกชาย

เป็นภาพที่แม่ไปช่วยดูแลลูกชายปฏิบัติงานวิชาชีพ
ในการเรียนการสอนที่แผนกวิชาช่างก่อสร้าง

ก็สร้างความประทับใจให้กับคนในโลกโซเชียล
แล้วก็แสดงความเห็น รู้สึกดีกับความรัก
ที่แม่มีต่อลูกชายแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังคุณแม่
ก็ทราบชื่อว่าชื่อนางวันเนาภูณธนูลอายุ สี่สิบสี่ ปี
และนายพงศกรภูณธนูลนักเรียนระดับชั้นปวชปีหนึ่ง
พร้อมกับเดินทางไปที่วิทยาลัยน่าน

ให้ผู้เป็นแม่เข้าไปดูแลลูกถึงที่โรงเรียนแล้ว
นางวันเนาผู้เป็นแม่บอกว่าที่ตัดสินใจเดินทางไปโรงเรียนกับลูก
เพราะห่วงอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุของลูกชาย

ถ้าหากว่าต้องเสียเวลาในการหยุดพัก
พักฟื้นร่างกายนานเกินไปเนี่ยก็อาจจะขาดเรียนไปเยอะนะคะ ก็เลยขออนุญาตทางวิทยาลัยมาเฝ้าดูแลลูกระหว่าง ครับ
ที่มาเรียนหนังสือด้วย และก็มีข้อตกลงว่าจะไม่รบกวนการเรียนการสอนของครูและเพื่อนนักเรียน แต่ต้องการจะให้ลูกชายได้เรียนหนังสือเท่านั้นเองค่ะ
ขณะที่คณะครูหัวหน้าแผนกช่างก่อสร้างของวิทยาลัยน่าน
บอกว่าทางแผนกก็เห็นด้วยที่คุณแม่วันเนาจะไปดูแลลูกที่โรงเรียน
เพราะคิดว่าอย่างน้อยตัวคุณแม่เองก็เป็นคนที่ทราบอาการของลูกชายดีที่สุด
เพื่อจะได้ไม่เกิดอาการแทรกซ้อนอื่นตามมา
ทาง คณะครูค่ะก็ยินดีที่จะดูแลร่วมกันในระหว่างทำการเรียนการสอนด้วยนะคะ
คุณแม่น่ารักมากไปดูแลลูกถึงโรงเรียนเลย
แล้วก็ดีด้วยที่คุณครูอนุญาตนะ ใช่ครับ